คุณผู้ชมค่ะที่ขอนแก่นมีสาวขายประกันนะคะหายตัวไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามมิถุนายน
ออกไปเก็บเบี้ยประกันแล้วหายไปเลยครอบครัวติดต่อไม่ได้
หายไปนานเก้าวันจนครอบครัวเนี่ยทั้งแจ้งความทั้งประกาศตามคนหายในเฟซบุ๊ก
สุดท้ายไปเจอพบเป็นศพจมอยู่ในคลองอะค่ะอ่า
คือรถประสบอุบัติเหตุแล้วก็จมหายไปในคลองไม่มีใครรู้เลยครับ
จมอยู่เก้าวันเก้าคืนสุดท้ายนี่ค่ะงมเจอแล้วนะคะ โอ้โห
เนี่ยมันเห็นสภาพหลังคารถลิฟต์แบบนี้เองอะค่ะคนที่ไม่ได้สังเกตจริงก็จะมองไม่เห็น
อืมก็เป็นตำรวจสพน้ำพองแล้วก็กู้ภัยนะคะ
ต้องไปช่วยกันงมแล้วก็กู้รถกระบะสีขาวทะเบียนผลเจ็ดสี่เก้าเจ็ดขอนแก่น
ขึ้นมาจากคลองชนรับประทานค่ะ คันนี้แหละค่ะ นี่คันนี้นะฮะ
ในรถมีศพอยู่ในนั้นสองศพด้วยกันนะคะ อ๋อถ้าดูจากพื้นถนนเนี่ย
ถ้าขับรถผ่านไปผ่านมาคือจมมิดคันเลย ใช่คือเอาจริงจริงเอาแค่ตลิ่ง
ก่อนที่จะมาถึงคลองเนี่ยตลิ่งจากถนนลงมาเนี่ยสิบห้าเมตร
แล้วน้ำในคลองเนี่ยลึกอีกประมาณสักสองเมตรได้ ขับผ่านไปผ่านมา
ถ้าไม่สังเกตไม่เห็นแน่แน่ วันนี้หายไปเก้าวันไม่เห็นจริงจริงค่ะ
หายไปเก้าวันค่ะ ไปเจอรถดึงรถขึ้นมาเจอศพข้างในอย่างเงี้เหรอ
สองศพ ผู้ตายคือนางอรุณรัฐวรรณขาม โอ้โห
อายุห้าสิบสองปีเป็นชาวอำเภอเขาสวนกวาง
คนนี้คือคนที่เขาประกาศตามหากันนะคะตอนแรก
ส่วนอีกคนนึงคือนางสาวนิชากิจเจริญอายุห้าสิบห้าปี
เป็นชาวหนองคายนะคะเบื้องต้นพอตรวจสอบ
บริเวณโดยรอบที่เกิดเหตุเนี่ยมีร่องรอยของล้อรถตรง
ทางริมคลองชลประธานนะคะ ซึ่งก็คาดว่าคงเป็นการประสบอุบัติเหตุ
แล้วรถก็เลยถลายตกลงมาแล้วก็จมลงไปแบบนี้นะคะ
ลูกเนี่ยพอรู้ว่าเจอแม่แล้วแต่เจอเป็นศพนะ
โอ้โหซุดกอดกันร้องไห้เลยค่ะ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
ครอบครัวก็นำศพนางอรุณรัฐกลับมาทำพิธีที่บ้านค่ะช่วงบ่ายก็เคลื่อนศพไปที่วัดสุทธิวาส
ประมาณสักเก้าวันแล้วค่ะมันก็ค่อนข้างเน่าเปื่อย
เขาบอกว่าก็จะมีการทำพิธีขอทางวัด
ขอทางความเชื่ออะไรต่างด้วยนะคะเนี่ยค่ะตามความเชื่อของคนอีสาน
ส่วนนางสาวกระหนกพรสุขประเสริฐนะคะลูกสาวของนางอรุณรัฐผู้ตายก็บอกว่า
สิบสามมิถุนาเนี่ยแม่ออกไปทำงานคือแม่ขายประกัน
แม่บอกจะออกไปเก็บเบี้ยประกันแล้วตอนเย็นแม่ไม่กลับบ้าน
โทรหาอยู่สองวันแม่ไม่รับโทรศัพท์เลยเลยไปแจ้งความคนหาย
ประกาศตามหาที่เฟซบุ๊กสุดท้ายเนี่ยที่ไปเจอ
จุดสุดท้ายเลยที่มีคนเห็นแม่ก็คือร้านส้มตำอยู่ที่อำเภอน้ำพองค่ะ
เห็นบอกว่าแม่เนี่ยไปนั่งกินข้าวกับเพื่อนอีกคนนึงแล้วก็ขับกระบะออกจากร้าน
เรียบคลองชลประธานไป สามสิบมิถุนายนเธอบอกกลับมาปรึกษากับญาติอีกทีหนึ่ง
แล้วเมื่อวานนี้หนึ่งกรกฎาคมก็เลยพยายามออกตามหา
จนไปเจอร่องรอยของล้อรถแล้วก็เศษสีอะค่ะ
ใจไม่อยากคิดหรอกว่ามันน่าจะใช่แต่ ก็ต้องลงไปดู
สุดท้ายก็เห็นเลยว่าโอ้โหมีหลังคารถกระบะสีขาวจมอยู่ในคลองชนรับประทาน
เลยต้องรีบแจ้งตำรวจกับกู้ภัยนะคะ ไปถามร้านอาหารก่อนใช่ไหมคะ แล้ววันถัดมาก็คือระดมญาติเลยค่ะ ตามหาตามคลองแล้วทีนี้ญาติก็เลยไปเจอไปเจอร่องรอยที่แบบรถมันวิ่งล้อลงไปอะค่ะพอเขาจะดึงรถขึ้นมาครึ่งหนึ่งอะค่ะก็เห็นศพคนแรกแต่ยัง
เห็นศพแม่หนู หนูก็ยังมีความหวังว่าเออสงสัยแม่รอดไปได้แล้วแบบมีคนไปช่วยหรือเปล่า
อาจจะยังติดไม่ติดต่อเราอย่างนี้
พอดึงขึ้นมาบนถนนข้างบนก็เปิดแคปออกอะค่ะมันลดแคปอะค่ะ
ก็เห็นศพแม่หนูแม่ไม่เคยขาดการติดต่อ
ถ้าแม่ไปที่ไหนหรืออะไรยังไงแกจะติดต่อกับหนูตลอด
แล้วถ้ามันเป็นอุบัติเหตุจริงจริงคือหนูก็เอกใจคือแบบ
แม่เป็นคนขับรถเร็วด้วยมันก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะเป็นนะคะ
เพื่อนของผู้ตายนะคะวันนี้ก็มาร่วมงาน

เขาบอกว่าวันเกิดเหตุผู้ตายยังส่งรูปผ่านทางไลน์มาให้ดูอยู่เลยว่านั่งกินส้มตำอยู่
คือวันนั้นเนี่ยมีประชุมร่วมกันที่บริษัทค่ะ
และทั้งสองคนก็ออกจากบริษัทช่วงประมาณสักสามโมงเย็น
บอกจะไปเก็บเบี้ยประกันแล้วก็ไปนั่งทานส้มตำที่ร้านใกล้จุดพบศพนี่นี่
เนี่ยค่ะก็คุยกันในกลุ่มไลน์เพื่อนนะคะ
ผู้ตายยังส่งรูปเนี่ยถ่ายรูปแล้วก็ส่งอยู่เลยว่ามานั่งกินส้มตำกัน

คิดเลยว่านี่จะเป็นภาพสุดท้ายนะคะ
เจอกันล่าสุดวันที่ยี่สิบสามประมาณบ่ายสามเพราะว่าพี่อบรมอยู่อยู่ไอ้บริษัท ค่ะ
เพราะนี่เขาก็เลยจะก่อนเขาไปเขาบอกว่าจะไปเก็บเบี้ยประกันค่ะ
จะไปก่อนเพื่อนเพราะว่าพวกพี่เลิกห้าโมงเขาออกไปประมาณสามโมงกว่า
โดยปกติคนคนนี้จะไม่เคยปิดโทรศัพท์ ค่ะ
ที่มันผิดปกติก็คือแล้วเขาจะไม่เคยขาดการติดต่อ
ถ้าไม่กับลูกก็คือพี่ ตลอดทุกวัน
ว่านี่มันผิดปกติตรงที่ว่าติดต่อไม่ได้เลย
วันที่ยี่สิบเอ็ดหรือเปล่าเขาปล่อยน้ำมันแรงมาก
แต่ว่าที่หายไปวันที่ยี่สิบสาม แต่เมื่อวานในน้ำจะลดลงนิดนึงแล้ว
อะไรประมาณนี้มันก็เลยเห็น เหมือนเป็นเงาของรถอะ

ญาติก็ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าสามัคคีศิลาวันในอำเภอน้ำพอง

เธอบอกว่าวันที่สิบเก้ามิถุนายนเนี่ยแม่เนี่ยแชร์เหตุการณ์ใน เฟซบุ๊ก ที่เป็นเหมือนความทรงจำที่ถ่ายรูปคู่กันนะคะ
แล้วก็โทรศัพท์มาพูดคุยด้วยเพราะว่าลูกสาวเนี่ยทำงานอยู่ที่ราชบุรีก็เลยไม่ได้อยู่กับแม่ที่ขอนแก่น
แม่ก็โทรมาถามเธอบอกคิดถึงแม่ไหมรักแม่หรือเปล่า
เธอก็ตอบแม่ไปนะว่าเอ้าหนูมีแม่คนเดียวหนูก็ต้องรักแม่สิ
ก็เห็นว่าพูดคุยตามปกติแต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่ได้ติดต่อแม่อีกเลย
พี่ก็น้องนี่แหละโทรมาหาเธอบอกว่าติดต่อแม่ไม่ได้นะ

สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า

เธอก็ได้แต่ภาวนาในใจตอนนั้นนะว่า
ขอให้ไม่เกิดอะไรไม่ดีขึ้นกับแม่

ก็เลยบอกว่าก็มีแม่คนเดียวก็ต้องรักอยู่แล้ว
ค่ะ หลังจากนั้นมาก็คือติดต่อไม่ได้เลย ใช่

เราเราติดใจไหมหรือว่ามองว่าเป็นอุบัติเหตุ
ก็ไม่ได้ติดใจก็น่าจะเป็นอุบัติเหตุ
เพราะว่าตรงทางนั้นก็มันก็น่าจะค่อนข้างเปลี่ยวด้วย
ทางด้านคดีความนะตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุ
เพราะว่าตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยตรงนั้นรถไม่ค่อยมีวิ่งเท่าไหร่
แล้วก็เป็นเส้นทางเหมือนมีโค้งหลายจุด
แล้วไฟส่องสว่างก็มีไม่เพียงพอด้วย

มีโอกาสหลุดโค้งแล้วก็ตกคลองแบบนี้ลงไปได้ค่ะ

เพราะว่าจังหวะลงไปนี่มันลงไปทั้งคันเลย